สัมภาษณ์นะครับ มีอะไรที่อยาก เดี๋ยวเดี๋ยวทีมทนาย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทีมทนายจะให้สัมภาษณ์นะโทษทีครับ ในวันนี้ไหมครับคุณเปรมชัยครับ
อย่างเดียว ผมขอโทษครับ